เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม
จุดหลักคือที่สุโขทัยพิศนุโลก
แล้วก็มีการผุดไอเดียออกมาด้วยนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนเนี่ยน้ำมันท่วมซ้ำแล้วซ้ำอีก
ก็คือซ้ำซากเปลี่ยนอาชีพเลยไหม
จากธรรมนาเป็นประมงก็คือให้ปล่อยพันธุ์ปลา
แล้วพอปลาโตขึ้นหลายคนก็ถามว่าท่านคะจะไปจับปลาที่ไหนคะ

เออโทษทีบางคนก็บอกถึงขั้นว่าเอ๊ะปลาเนี่ยมันล่ำไม่ได้นะมันไม่ใช่ควาย

แต่เอาล่ะคุณนายกท่านเนี่ยนะผุดไอเดียท่านหวังดีอย่าไปว่าท่านนะ
คือนายกบอกมีตัวอย่างไงที่อายุทยาพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอาชีพประมงแล้วเขาประสบความสำเร็จ อ่า
อะแต่ว่าก็เป็นไอเดียนะคะ

เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะลงพื้นที่
ไปสองจุดหลักก็คือพิศนุโลกกับสุโขทัย
ไปตรวจเยี่ยมผู้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ไปร่วมประชุม
กับผู้ว่าราชการจังหวัดสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ
ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนี่แหละค่ะ
แล้วก็ระหว่างลงพื้นที่เนี่ยนะท่านบอกด้วยว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงห่วงใยประชาชน
ที่ประสบอุทกภัยในทุกจังหวัดนายกรัฐมนตรีนะคะแนะผุดไอเดีย
บอกว่าประชาชนที่ต้องประสบปัญหาอุทธกภัย
ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซากจนไม่สามารถทำการเกษตรได้
ก็คือไม่สามารถปลูกข้าวได้ให้ปรับเปลี่ยนอาชีพ
เช่นเลี้ยงปลาแทนทำการปลูกข้าว
นายกรัฐมนตรีบอกด้วยนะคะว่าที่มาลงพื้นที่เนี่ยเพราะเป็นห่วง

คือนายกบอกว่าน้ำท่วมแล้วท่วมอีก
ก็ทำให้เก็บกักน้ำไว้เลยไหนมันก็ท่วมแล้ว
และทำประมงทำเหมือนสิบสองทุ่งของจังหวัดพระนครสิทธิยา
ซึ่งช่วง สี่ถึงห้า เดือนไม่ได้ทำนา
เขาก็เก็บน้ำไว้ทำประมงพื้นบ้านกัน
คือบ้านเรามันมีปัญหาเรื่องของการประบายน้ำได้ยาก
พอท่วมพื้นที่หนึ่งก็ส่งผลไปท่วมอีกพื้นที่หนึ่ง
แล้วก็มันไหลมาท่วมกรุงเทพมหานครอีก

กักน้ำทำประมงได้ก็ลองทำสิ
มีตัวอย่างแล้วที่อายุทยาเขาทำ
แต่บางทีมันก็ไม่สามารถคาดเดาได้
เรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนภัยแรงต่างเนี่ยนะคะ
มันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเราจริงนะ
ทีนี้นายกบอกว่าเอาล่ะก็ยอมรับว่า
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาสิ่งที่รัฐบาลทำได้ก็คือ

สิทธิที่กระทรวงการคลังเขามีมาตรการกันอยู่แล้ว
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณคะ
ชาวเน็ตประชาชนคนทั่วไป
คนที่มีความหวังเขาก็ไปส่องกัน
คุณเนี่ยนะ ไม่เข็ดเหรอ?
คราวที่แล้วเลขดังทั้งจักรวาลเนี่ย

ก็ดังไง ดังไง
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเลขดังเมื่อวานนะคะ

ประชาชนคนทั่วไปก็ให้ความสนใจแบบนี้แหละ
เลือกใครชอบสีขาวเลือกสีขาว
ใครชอบสีดำก็เลือกสีดำ
เออแม่จับคู่ให้ดูแบบนี้เลย
ภาพเหล่านี้ประชาสัมพันธ์จังหวัดเขาเอามาเผยแพร่เหมือนกัน